มีการไปพบหญิงสาวอายุ สิบเก้า ปี
แต่ตัวเธอเล็กผิดปกติ
คือตัวเล็กเท่ากับเด็กอายุสักแปดขวบนะครับ

ไม่อายใครไม่โกรธใครที่ล้อเลียนเธอ
เธอมีจิตใจที่จะสู้ชีวิตในการที่จะช่วยพ่อแม่ต่อไป
ผู้หญิงคนนี้คือเธอจริงแล้วโตแล้วสิบเก้าปีแล้วนะ
ก็โตเป็นสาว ใช่ยังดูเป็นเด็กประถมอยู่เลย ดูเหมือนเด็กเลยนะฮะผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่สวนกุหลาบแม่เจี๊ยบ

พบกับนางสาวการติมาวังคีบรีหรือว่าน้องปุ้ย
อายุ สิบเก้า ปีอยู่บ้านหมู่ ห้า ตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ร่างกายของเธอจริงแข็งแรงตามปกตินะ
แต่ว่าตัวเล็กนิดหนึ่งคือมีสภาพเหมือนเด็กอายุแปดขวบ
สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
ก็กำลังช่วยผู้เป็นแม่ที่มีอาชีพรับจ้างปลูกต้นกุหลาบ
ช่วยอย่างขยันขันแข็งโดยไม่สนใจไม่ได้อายสายตาคนที่มองเธอแต่อย่างใดนะฮะ
ซึ่งจริงถ้าคนไม่รู้อายุเธอก็คิดว่าเป็นเด็ก
ใช่ คือ สูงประมาณ ร้อยยี่สิบ นี่ประมาณเด็กประถมหนึ่งประถมสอง เออนะ ฮะ
ใช่นะครับน้องปุ้ยเล่าให้ฟังบอกว่าเรียนจบชั้นปหก
จากนั้นไม่ได้เรียนต่อนะก็ออกมาช่วยแม่ทำงานรับจ้าง
ทุกวันนี้ไปไหนมีแต่คนมองแต่ก็ไม่รู้สึกเสียใจที่ตัวเองเกิดมาแล้ว
ตัวไม่สูงแล้วก็ไม่เคยคิดว่ามีปมด้อยหรืออับอายเลยนะ
ก็ตั้งหน้าตั้งตาแล้วครับขยันขันแข็งช่วยแม่ทำงาน
แล้วก็เป็นคนดีไม่สร้างปัญหาให้พ่อแม่ไม่สร้างปัญหาให้ใครแล้วก็สังคมเท่านั้น
เธอบอกว่าพอใจแล้วนะฮะ
ขนาดเนี้ยไปไหนโดนล้อไหม เคยมีเพื่อนมาล้อหรือบอกเอ๊ะทำไมเราตัวเตี้ยจังอายุมากแล้วยังตัวเตี้ย ไม่ค่ะ

ไม่โกรธค่ะ นะ
แล้วรู้สึกเสียใจกับตัวเองไหมที่โตมาแล้วไม่สูง

ก็คือหน้าตาน้องเขาเด็กเนอะ จริงหน้าตาน่ารักด้วย

จริงเขาดูมีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่แล้วด้วยนะ

ก็คือนางบุญคล้ายก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีลูกสองคนเป็นลูกสาวทั้งคู่แหละ
คนโตอายุประมาณ สามสิบ ปีแล้วทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ส่วนน้องปุ้ยเป็นลูกสาวคนเล็กนะครับ
ตอนที่ท้องน้องปุ้ยเนี่ยตอนที่ตั้งคันประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนนะ
ระหว่างที่ตัวแม่เองทำงานแขนไปกระแทกโดนท้อง
แล้วแบบกระแทกแรงไงคุณทำให้เด็กในท้องตอนนั้นไม่ดิ้น
ปุ้ยไม่ดิ้นตอนนั้นคิดว่าลูกคงเสียชีวิตแล้ว
ก่อนคลอดออกมาก่อนกำหนดช่วงอายุคันเจ็ดเดือน
ตอนนั้นน้องปุ้ยมีน้ำหนักเพียงหนึ่งกิโล โอ้โห
คือพอเด็กไม่ดิ้นก็ต้องให้หมอทำคลอดให้
ตอนนั้นอายุคันเจ็ดเดือนและน้ำหนักเด็กหนึ่งกิโลน้อยมาก น้อยมาก
น้อยมากตัวนิดเดียวนะฮะ
ตัวผู้เป็นแม่ก็บอกก็เลี้ยงดูตามกำลังที่มีแล้วครับ
ส่วนที่ให้หยุดเรียนแค่ชั้นปหกเพราะกลัวว่าถ้าไปต่อที่อื่นจะโดนเพื่อนล้อ
ทำให้ลูกอาจจะมีปมด้อยและกลัวว่าจะตกรถเวลาไปโรงเรียน

ทุกวันนี้ไปไหนก็ต้องเอาลูกสาวไปด้วย
ลูกสาวจะคอยช่วยงานตลอดแล้วก็ไม่เคยบ่นเลยนะครับ
ส่วนคนไหนหรือท่านไหนที่เป็นผู้ชมที่อยากจะหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับน้องปุ้ย
นะครับเพราะว่าเรื่องของการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญมากนะฮะ
จบปหกนะครับแล้วก็ตอนนี้ทำงานช่วยคุณแม่เนี่ย
ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าอยากจะช่วยครอบครัวของน้องปุ้ย
ก็ติดต่อช่วยเหลือได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอให้

ถ้าน้องมีจิตใจเข้มแข็งแล้วก็เหมือนกับเชื่อมั่น